ที่กาดถูกวัยรุ่น
ตีกันที่หน้าไนท์คลับที่พัทยา

แล้วเมื่อวันก่อนเหมือนกับกลุ่มวัยรุ่นก็มาเอาคืนมากันยี่สิบกว่าคนแบบนี้

มามอบตัวแล้วสองคนนะครับ
ชุลมุนวุ่นวายตีกันเละเทะข้าวของแตกกระจายเข้ามาในร้านเนี่ย
คือตีกันขนาดกาดต้องวิ่งหนีเข้าร้าน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามทุ่มคืนวันพุธที่เก้าพฤศจิกายนครับ

แต่เมื่อมาถึงเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นหนีไปแล้วตรวจสอบพบผู้ได้รับบาดเจ็บสี่คนด้วยกันครับ
สภาพสะบักสะบอมหัวหน้าบวมปูดตามร่างกายเขียวช้ำจากการถูกไม้ตี
แต่ก็มีบางคนถูกแทงด้วยนะ นอนรอให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลืออยู่
สอบสวนทราบว่าช่วงกลางดึกของวันลอยกระทงนั่นนะวัยรุ่นสองคน
คืออันนี้ต้องยอมรับว่าวัยรุ่นเนี่ยทำไม่ถูกตั้งแต่ต้น
แล้วกาดเนี่ยทำถูกตั้งแต่ต้นยังไงคือจะเข้าหลังร้าน
จะเข้าหลังร้าน กาดเขาทำถูกแล้วให้คุณ ใช่
จริงเวลานั้นคือมันปิดแล้วด้วยไงตีสี่แล้วด้วยมั้งรู้สึก
หรือถ้าไม่ปิดมันก็ต้องเข้าหน้าร้าน
ก็เขาจะได้ตรวจเปิดบัตรอะไรพวกนี้ไง

ก็เกิดประทะคารมกันแล้วต่อยกันโดยนี่กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้นะครับ
ก็มีการทะเลาะกันอยู่ตรงนี้สักพักแล้วแยกย้ายกันไป
ช่วงค่ำของวันพุธวัยรุ่นคราวนี้มาไม่ได้มาสองแล้วเฮ้ย
เติมศูนย์ไปอีกตวงยี่สิบกว่าคน
กว่าคนยกพวกมาหน้าไหนขับพูดจาจะเอาเรื่องให้ได้
เอาเรื่องกาดโดยอ้างว่าไอ้วัยรุ่นสองคนที่มีปัญหาน่ะโดนกาดกระทืบไปหนักเลยนะนะ
โดนกาดกระทืบไปหนักหัวแตกตัวช้ำไปหมด
ทำให้กลุ่มเพื่อนไม่พอใจจะมาเอาคืนล่ะ
แต่ปรากฏว่ากาดก็ไม่มีใครยอมรับ
เขาคงมาถามว่าเฮ้ยใครทำวะใครทำ
กาดคนไหนไม่มียกมือหรอกก็เกิดการโต้เถียงกัน
จากนั้นกลุ่มวัยรุ่นยี่สิบกว่าคนที่ผมบอกก็นั่นแหละ
ทำอย่างในคลิปที่คุณผู้ชมเห็นไปตอนต้น
พยานยืนยันว่าหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นชักปืนออกมา
เป็นลูกซองสั้นออกมายิงแต่กระสุนสับไม่แตก
ก็เปลี่ยนมาใช้วิธีเอาด้ามปืนทุบไปที่กาดจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บ
ล่าสุดวัยรุ่นที่ก่อเหตุมามอบตัวแล้วสองคน
ชื่อแม่ชื่อเบิร์ตครับ เบิร์ตอีกแล้วนะ เบิร์ตอีกแล้ว
เบิร์ตกับตีสองคนบอกอยู่ในเหตุการณ์ตะลุมบอลนั่นแหละ
แล้วก็มีญาติมาด้วยพันธุ์ตำรวจโทเกิกฤทธิ์สายวันนะ
รองผู้กำกับการปราบปรามสภ.เมืองพัทยา
สอบสวนก็บอกว่าสาเหตุที่เกิดจากยกพวกมาตีมาเคลียร์กันเนี่ย
เพราะว่าเคลียร์ปัญหากันไม่ได้ไงนะจะมาเอาคืน
แล้วเกิดตะลุมบอลกันตำรวจยังไม่ได้ตั้งข้อหานะครับ
จะเร่งติดตามตัวผู้ร่วมก่อเหตุที่เหลือ
มาสอบสวนและดำเนินคดีต่อไปครับ